คุณผู้ชมครับในระยะนี้ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งออกกำลังกายในช่วงเช้าอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าสถานการณ์หมอกควันตอนนี้เริ่มปรากฏแล้วนะครับ
ถ้าหากจำกันได้เมื่อปีที่แล้วครับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป
ต่อเนื่องยาวไปจนถึงเดือนหน้าจะเป็นช่วงที่เริ่มมีกลุ่มหมอกควันเข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพรวมไปถึงในบริเวณที่ติดกับอ่าวไทยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างก็คงจะต้องพก หน้ากากอนามัยไปด้วยนะครับ
เพื่อสุขภาพของประชาชน
ตอนนี้เนี่ยนะครับลักษณะอากาศที่เมืองไทยของเราได้เจอกันก็คือเรื่องของแสงแดดครับที่มีการสอดส่องลงมาถึงบริเวณพื้นผิวนะครับผ่านชั้นบรรยากาศที่ขณะนี้ครับ
อากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนยังคงมีการแผ่ปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าในขณะเดียวกันครับกระแสลม ที่พัดเอากลุ่มความชื้นที่พัดเข้ามาในเมืองไทยของเราก็ยังเอาความชื้นเนี่ยนะครับพัดเข้ามาปกคลุมตามอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
นั่นหมายความว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับความชื้นนั้นมีการลอยตัวขึ้นมาแต่ไม่สามารถที่จะลอยหลุดพ้นออกไปได้นะครับ
ดังนั้นจึงทำให้กลุ่มความชื้นเหล่านี้ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มหมอกซึ่งถ้าหากความชื้นเหล่านี้มีจำนวนมากพอก็จะสามารถกลายเป็นฝนอย่างที่เราเจอในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นฝนที่ตกปล่อยๆเท่านั้นส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับในขณะนี้เองก็มีกระแสลมที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมตามแนวชายฝั่งโดยเฉพาะตอนกลางจนถึงตอนล่างก็ทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเจอฝนแล้วก็คลื่นลมยังคงแรงอยู่นะครับใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจุดไหนบ้างที่เป็นพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของสถาน

และนี่คือสิ่งที่น่าจับตาแล้วก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องและติดตามได้ที่นี่ครับรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ